ในช่วงของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเมืองไทยของเรา

หลายประเทศตอนนี้ฝนที่ตกลงมา
ก็ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างเกิดขึ้น
มีหลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย

เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นกินพื้นที่เป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางกับตอนใต้ของประเทศนะครับ

รวมไปถึงผู้สูญหายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ตอนนี้ทางการนั้นต้องเร่งอพยพประชาชน

ในขณะที่ญี่ปุ่นก็ต้องเจอฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ก็เป็นผลพวงมาจากพายุนันมาดอที่
เคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่
มีคำสั่งอพยพประชาชนราว
คนในเมืองฮิโรชิมาแล้วก็ชิมาเนะ
ตอนนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน
ดังนั้นใครไปญี่ปุ่นในระยะนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารในพื้นที่ด้วยนะครับ

ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
เพราะว่าเป็นฝนที่อยู่ในช่วงฤดูมรสุม
ก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันดินคนถล่ม
ในพื้นที่ห่างไกลทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
มีตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ คน
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตส่วนหนึ่งมาจากการจมน้ำ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกบ้านพังถล่มลงมา
ล่าสุดมีการเตือนออกมาแล้วนะครับว่า
ประชาชนเกือบ สี่แสน คนใน เจ็ดร้อยห้าสิบ หมู่บ้าน
ตอนนี้นะครับมีการสั่งอบพยพออกจากพื้นที่นะครับเพื่อความปลอดภัย

ที่นี่เนี่ยนะครับเขาเจอภูเขาไฟลูกหนึ่งระเบิดขึ้นนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยในอินโดนีเซีย
เกิดประสบอุบัติเหตุระหว่างบินเข้าช่วยอพยพชาวบ้าน
ได้รับผลกระทบจากภูเขาไฟที่มีการระเบิดในครั้งนี้
ส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่ แปด คนที่อยู่บนเครื่องเสียชีวิตยกลำ
ปิดท้ายนะครับกับภาพที่หาชมได้ยากเหลือเกินนะครับ
เป็นฝีมือของนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์รัสเซีย
สามารถที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ฝูงวานออก้า
หรือว่าวานเพชรฆาตจำนวนเจ็ดตัวกำลังออกไล่ล่า
และรุมฉีกเนื้อวานมิ้งนะครับที่มีความยาว สิบสอง เมตร
บริเวณนอกชายฝั่งคาบสมุทรคำซัสคาครับ
นี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยเอง

คงที่เราต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

เพื่อที่จะไม่ให้ความสูญเสียนั้นเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ